ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของนักมวยอาชีพอาชีพนักมวยกันหน่อย
นะหลังจากเกิดกรณีของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมที่ถูก
ศอกของคู่ต่อสู้เนี่ยน็อกคาเวทีทุกวันนี้ยังโคม่าอยู่นะฮะ
คือมวยไทยเนี่ยพูดตรงนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนถ้าไม่นับนวมนะ ฟันยางแล้วก็กระจับ
ที่เหลือเนี่ยศอกเข่าอะไรพวกนี้คือล้วนเพียว
ค่ะก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงต่อสุขภาพมาก
โดยเฉพาะคนที่เป็นนักมวยในระยะเวลานานเนี่ยมันเป็นผลกระทบสะสมต่อร่างกาย
ถ้าเจ็บพิการขึ้นมาหรือตายขึ้นมาเนี่ย
ใครรับผิดชอบหรือว่าเขาจะได้ความรับผิดชอบเยียวยาชดใช้แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
คือถ้าจะพูดถึงความสูญเสียจากการชกมวยจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเคยนำเสนอไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นเป็นกรณีนักมวยเด็กคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเนี่ยเหตุการณ์นี้อายุไม่ถึงสิบห้าปี
เป็นข่าวโด่งดังไปถึงต่างประเทศนะคะ
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า
เด็กชายอนุชาทาสโกอายุสิบสามปีหรือเพชรมงคลปพีนพัฒน์
ชกบนเวทีมวยชั่วคราวที่โรงเรียนวัดคลองมอน
ในตำบลบ้านคลองอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ ครับ
ถูกคู่ต่อสู้ชกจนน็อกกลางอากาศบนเวที
ล้มทั้งยืนเสียชีวิตค่ะ
เสียชีวิตจากอาการเลือดคั่งในสมอง จังหวัดตรงนี้นะฮะ
คือเหตุการณ์นั้นคนในสังคมตั้งคำถาม
ถามหาความปลอดภัยในอาชีพนักมวย
จนมีการรณรงค์เพื่อสิทธิเด็กนะคะ
บุคลากรทางการแพทย์เสนอให้มีกฎหมาย
ห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีแข่งขันชกมวย
แต่ในตอนนั้นคนในวงการมวยส่วนใหญ่คัดค้านนะคะ
เขามองว่าเหมือนตัดโอกาสคนรุ่นใหม่
ในการขึ้นเวทีไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการชกมวย
เพราะเดี๋ยวนี้คือเหมือนกับว่าอายุน้อยเขาก็เริ่มกันแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่แกร่งอะไรประมาณอย่างนี้เลย
มันต้องต่อยตั้งแต่เด็กประมาณอย่างนี้หรอ
คือผ่านไปสี่ปีทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับ
นายดำรงทาสโกเป็นคุณลุงของน้อง
คุณลุงบอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึง ตอนนี้เหตุผล
มันยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในแวดวงมวยไทย
โดยเฉพาะมวยเด็กยังไม่เปลี่ยนเลย
ตอนนั้นเสนอแก้ไขพรบในส่วนของอุปกรณ์เครื่องป้องกัน
สำหรับนักมวยที่เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
เคยเสนอไปแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
พอถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ
คุณลุงดำรงบอกแค่ว่าถ้าหลานชายยังมีชีวิตอยู่
คงจะมีอนาคตมีชื่อเสียงหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้
แต่คุณลุงแกก็ไม่ได้บอกว่าแล้วได้ความช่วยเหลืออะไรบ้างไหม

แล้วกรณีของน้องนี่เหมือนกับปานเพชรเลยคล้ายกันเลยนะ
เลือดข้างในสมองค่ะของน้องค่ะ
คือน็อกคาเวทีเลยอะจังหวะที่หงายหลังแล้วก็โอ้โหหัวกระแทกไปเลยนะฮะ
กรรมการก็ลองไม่ทันเหมือนปานเพชรเลย
ท่านผู้ชมครับอาการบาดเจ็บล่าสุดของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับ
ขอดูปานเพชรนี่นะฮะท่านผู้ชมจำได้อยู่แล้วล่ะนะ
ภาพของไฟล์ชกในวันนั้นนะครับ
แล้วก็ถูกศอกของคู่ชกชาวฝรั่งเศส
ถ้าฮีรันม้วนแผ่นดินเนี่ย
หงายหลังน็อกคาเวทีเลยกระแทกปึ้งเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ยกที่ห้านะฮะศึกมวยไฟเตอร์เอ็กซ์รุ่นเจ็ดสิบสามกิโลกรัม
ตอนนี้อาการล่าสุดยังเลือดคั่งในสมองนะครับ
ปอดติดเชื้อ นี่นะฮะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ก็อย่างที่ทราบญาติญาติบอกว่าก็จะไม่ยื้อแล้วนะ
ยากระตุ้นอะไรพวกนี้ก็จะไม่ให้แล้ว
ยากระตุ้นความดันณขณะนี้ผ่านมา สี่ห้า วันได้นะฮะ
ปานเพชรยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่อาการยังโคม่าอยู่ยังไม่ฟื้นนะครับสมองตาย
แพทย์ยุติการให้ยากระตุ้นแล้วทางคุณแม่นะได้เซ็นยุติการรักษา
เหลือแต่เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นแต่ครอบครัวก็ยังหวังลึก
ว่าอาจจะมีปฏิหารให้ปานเพชรเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมา
อายุยี่สิบหกปีนะฮะขณะที่เมื่อสองวันก่อน
โทนี่นักชกชาวฝรั่งเศสคู่ชกของปานเพชร
ที่สอกเข้าไปในวันนั้นเนี่ยครับวันนั้นก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจปานเพชร
แล้วก็ครอบครัวที่โรงพยาบาล แอนโทนี่นี่นั่งร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะ
เขาบอกเขาก็ช็อกเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็กลับไปที่ฝรั่งเศสแล้วนะครับ
แต่ทางครอบครัวของปานเพชรก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการแข่งขัน
เป็นเรื่องของการชกมวยนะครับหลายคนตั้งคำถามว่าปานเพชรบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้เนี่ย
จะได้รับความช่วยเหลืออย่างไรบ้างล่าสุดนะครับทางวงการมวยนะฮะ
เขาสมทบทุนกันช่วยเหลือครอบครัวปานเพชรตอนนี้ ได้เงินช่วยเหลือแล้วเกือบหกแสนบาท
ส่วนมันจะเพียงพอกับความเสี่ยงที่เขาต้องเจอ หรือคำถามต่างว่าถ้าเขาไม่บาดเจ็บแล้วได้ชกมวยต่อ
น่าจะสร้างรายได้มากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ ค่ะ
นะฮะนี่เป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นที่วงการมวยเขาช่วยกันณขณะนี้นะครับปานเพชรเป็นนักมวยไทยนะครับ
วยสากลสมัครเล่นที่ฟิลิปปินส์ได้เหรียญเงินมานะครับ
หลังจากนั้นก็กลับมาต่อยมวยไทยอีกรอบนึง
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์ล่าสุดตอนนี้อาการโคม่าสาหัสอยู่
คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันแรกเลยที่เกิดเหตุ

กับทางเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์

คุณผู้ชมถามว่ากรรมการทำหน้าที่บกพร่องหรือไม่
ถ้ากรรมการไวกว่านี้ไปช้อนศีรษะได้ไวกว่านี้
ศีรษะคงไม่กระแทกคงไม่เลือดข้างในสมองหรือเปล่า
ขอดูภาพเคลื่อนไหวหน่อยตอนที่จังหวะตรงนี้นะฮะ

ค่ะมีการตั้งคำถามถึงกรรมการแต่เรา
คุยกับอดีตกรรมการตัดสินการชกมวยอยู่ในวงการนี้มาสี่สิบกว่าปี ยืนยันว่านี่ไม่ใช่ความผิดของกรรมการค่ะคุณผู้ ครับ
บางคนบอกทำไมไม่อยู่ใกล้แล้วช้อนศีรษะ
ใช่บอกทำไมช้าจังเลยทำไมไม่เข้าไปช้อนศีรษะ
คร่ำวอร์ดในวงการมวยไทยมาสี่สิบหกปี

บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการ
ในการชกของปานเพชรวันนั้นไม่ได้บกพร่อง
แต่อาจจะชะล่าใจทั้งตัวนักมวยและกรรมการ
ส่วนตัวมองว่ากรรมการอาจจะขาดปฏิพันธ์ไหวพลิบ
ที่จะตัดสินใจเข้าไปป้องกันอันตรายให้กับนักมวย
ซึ่งเรื่องนี้ต้องอาศัยประสบการณ์และการฝึกฝนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมมองว่ากรรมการบกพร่อง
แต่นี่มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
คุณลุงเฉลิมมองว่านี่คือเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะ ครับ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าจะเรียกร้องเอาผิดกับกรรมการหรือคู่ชกได้ไหม
กรณีที่ถูกชกจนบาดเจ็บจนเสียชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ตามข้อกฎหมายพรบสำหรับนักมวยของไทยเนี่ยทำไม่ได้
เพราะนี่คือเกมกีฬาทั้งคู่สมัครใจชกมวย
แต่ทางผู้เสียหายสามารถขอค่าเยียวยาจากสำนักงานคณะกีฬามวยไทยได้นะคะ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะเล่าเพิ่มเติมนะพี่อุ๋ยเรื่องราวเหล่านี้นะคะ
เราไปคุยกับอดีตนักมวยไทยนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นอดีตนักมวยไทยทั้งคู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เพชรฆาตหน้าหยกนะครับ
สมัครเล่นเนี่ยเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกด้วยนะครับ
คือทั้งคู่ก็ได้ฝากความห่วงใยไปถึงปานเพชรนะ
คือบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัย
กรณีของปานเพชรไม่สามารถโทษใครได้
ไม่ว่าจะเป็นคู่ชกหรือว่ากรรมการตัดสินนะครับแล้วก็มองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ย
ทางสมาคมมวยไทยอาชีพ ต้องเข้ามาดูแลและช่วยเหลือนักมวยนะครับ พร้อมกับเสนอให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมมือกับทางบริษัทประกันภัยเนี่ย
มีการทำประกันคุ้มครองการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตให้กับนักมวยด้วย ค่ะ
ทางการกีฬาเนี่ยน่าจะเอาบริษัทประกันภัยเนี่ยเข้ามาเป็นเป็นสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์ ตามเวทีต่างๆเนี่ยต้อง
ขึ้นโลโก้บริษัทประกันภัยแล้วก็บริษัทนี้ต้องทำประกันภัยให้นักมวยตลอดเลย
ทุกคนคือแต่มันก็ต้องเสียนะอ่าสมมุติว่า วันเนี้ยนักมวยมีสิบคู่อ่า
สิบคู่ยี่สิบคนเสียให้ประกันภัยคนละเท่าไหร่อาจจะห้าร้อยอ่า
เสียกันไหมถ้ายอมเสียผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่เวลาเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุบนเวทีมา
เราจะได้รับส่วนตรงนี้
เราก็ถาม สามารถพยักอรุณกับสมรักคำสิงนะ
ว่าท่าศอกเนี่ยท่าฟันศอกของนักชกชาวฝรั่งเศส
ที่ สอกใส่ปานเพชรเข้าไปเนี่ย
มันรุนแรงขนาดไหนอืมอ่า
พี่บาทสมรักกับพี่มาศสามารถพยักอรุณเนี่ย
บอกว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะการชก
และการป้องกันตัวเองของคนที่โดนเข้าไปด้วยนะ
ประสบการณ์การฝึกซ้อมประสบการณ์การชกเนี่ย
อันนี้จะสำคัญมันจะช่วยเซฟตัวเองได้ ค่ะ

นักมวยจะดูแลกันเองค่ายมวยก็ให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งบางทีเขาอยากจะให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ที่เลือกจะชกมวยเป็นอาชีพเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่กลัวเรื่องการเจ็บ
เพราะเขาก็ไม่คิดถึงขั้นจะเสียชีวิตอยู่แล้ว
แต่อาการบาดเจ็บอะไรพวกนี้เขามองว่ามันเป็นโอกาสของเขา
ที่จะหารายได้ที่จะสร้างครอบครัวอะไรประมาณอย่างนี้
ต้องแลกด้วยด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะ
ใช่ค่ะเกิดคำถามเรื่องของการดูแลหลังจากการแข่งขันเยอะมาก
โอ้โหแก่ไปนี่ ร่างกายนี่ ใช่
ท่านผู้ชมฮะทีนี้เรื่องของจุดตายจุดอันตรายของนักมวยไทย
นักมวยไทยเป็นหลักเลยนะเพราะว่าเครื่องป้องกันมันน้อยใช่ไหม

เดี๋ยวเราลองเราถามมาจากแวดวงมวยเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่ต้องแบบดูกันเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ปลายคาง ปึ้ง เข้าไป อืม เข้า นี่
ใช่ไหมปลายคางนี่บริเวณขากันไกลนี่จุดนี้เปราะบางมากนะ
หากกระทบกระเทือนรุนแรงเนี่ยอาจสะเทือนไปถึงกระโหลกศีรษะ
ทำให้ระบบสมองหยุดการทำงานชั่วขณะ หรือว่าหมดสติได้
ปลายคางปึ้งเข้าไปเนี่ย
ถ้าตรงตรงบริเวณใบหน้าศีรษะเนี่ยนักมวยไทยมีแค่ฟันยางนะ
โอ้โหหนักเลยค่ะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะจุดต่อมานะครับจมูกอืม
มูกเขาบอกว่าอันตรายนะฮะเป็นจุดเปราะบางไวต่อการสัมผัส
ทำให้เจ็บปวดอย่างรุนแรงกระทบกับระบบหายใจด้วย
หากถูกกระแทกจนกระดูกสันจมูกหัก
แล้วก็เลือดออกยิ่งทำให้การหายใจติดขัด
และจะกระทบไปถึงดวงตาได้ด้วยนะครับ ค่ะ

กกหูหรือที่เขาเรียกว่าทัดดอกไม้

เขาบอกว่านี่คือจุดที่บอบบางที่สุดของกระโหลกศีรษะนะฮะ
นี่เป็นตำแหน่งสำคัญเพราะเป็นทางผ่านของหลอดเลือด
หากถูกกระทบกระเทือนนะฮะถูกกระแทกอย่างรุนแรง
อาจทำให้เส้นเลือดในสมองแตก
เลือดออกในสมองตกเลือดในสมองอะไรพวกนี้

คอ บางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยคออันตรายเหรอ
คอเนี่ยทางการแพทย์บอกว่านี่คือศูนย์รวมของเส้นประสาท
ตั้งแต่สมองนะฮะ เชื่อมไปสู่ร่างกายส่วนต่าง
ถ้าโดนโจมตีแบบรุนแรงอาจทำให้เส้นประสาทเสียหายนะ
หมดสติได้เพราะนี่คือศูนย์รวมเส้นประสาท
ลูกกระเดือกอยู่แถวคอนี่แหละ

นี่ก็คือศูนย์รวมเส้นประสาทต่อเนื่องจากลำคอนะฮะ
แล้วทางการแพทย์บอกว่าตรงนี้เนี่ยมีกล่องเสียงกับหลอดลมด้วย
คือจุดนี้เนี่ย คุณหมอบอกไม่ต้องถึงขั้นแบบถูกต่อยถูกเตะอะไรเข้าไปอย่างแรงหรอก
แค่ถูกล็อกคอมีนิ้วหัวแม่มือกดลูกกระเดือกเท่านั้น

แต่การใช้นิ้วล็อกคอกดลูกกระเดือกอันนี้คงยาก

อ่าแต่เวลาล็อกคอเวลากอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ย

ถ้ามันรัดเข้าไปแน่นอะไรแบบนี้
ต้องนี่นะฮะมีอีกจุดครับ

ลิ้นปีนี่แถวนี้ใช่ไหมอ่า

จุดสำคัญใต้สวงอกอยู่กลางร่างกายเหนือกระเพาะอาหารนะครับ
หากได้รับการกระทบกระเทือนการกระแทกอย่างรุนแรงแน่นอนคือจุก
ถ้าหนักเข้าไปอีกหายใจติดขัด ร้ายแรงหนักขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตได้
ซี่โครงหรือว่าช่วงไตนี่ก็เป็นศูนย์รวมระบบประสาทไขสันหลังนะครับ
ถ้าโดนแรงก็ทำให้กระทบกับระบบการทำงานของส่วนอื่นของร่างกาย

มีอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็สำคัญตรงนี้เขาใส่กระจับอยู่
แต่ถ้าถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงเนี่ย
มันอาจทำให้อันทะแตกลูกอันทะแตกอะไรพวกนี้
มันก็ถือว่าเป็นการบาดเจ็บหนักได้
ถึงขั้นแบบต้องไปตัดลูกอันทะทิ้งพวกนี้ก็มีนะฮะ

พวกนี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายในอาชีพของมวยไทยทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะแบบนี้ค่ะถ้าเป็นอันตรายขนาดนี้เวลา
ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตหรือเจ็บหนักแบบนี้ค่ะ
จะได้การชดใช้เยียวยาอะไรยังไงได้บ้าง
มันเกิดคำถามเยอะจริงเดี๋ยวมิ้วเล่าให้ฟังนิดนึง
มิ้วมีข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย

ระบุไว้ตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปี สองพันห้า
จากกองทุนกีฬามวยไทยให้นักมวยที่ขึ้นทะเบียนนักมวยเอาไว้แบบนี้
ถ้าบาดเจ็บไม่สาหัสรักษาตัวไม่เกินสามสิบวัน
สิทธิ์ได้รับค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถ้าเจ็บสาหัสแขนขากระดูกอวัยวะภายในร่างกายแตกหักหลุดหรือฉีกขาด
รักษาตัวเกินสามสิบวันมีสิทธิ์ได้ค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เงินทดแทนหมื่นนึง โอ้โหเหรอ

ถ้าสาหัสเกิน สามสิบ วันเจ็บเรื้อรังสูญเสียอวัยวะสูญเสียการมองเห็นการได้ยิน ได้ค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน สามหมื่น

สูญเสียการมองเห็นอย่างนี้ไม่เกินสามหมื่น
ซึ่งมันต้องเกินอยู่แล้วค่ารักษา
ได้เงินทดแทนสองหมื่นค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเป็นการประสบอุบัติเหตุแต่ไม่สาหัส
คุณหมอให้รักษาตัวไม่เกินสามสิบวันได้รับค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
เจ็บสาหัสเช่นแขนขาอวัยวะภายในร่างกายแตกหักหลุดยุบฉีกขาด
รักษาตัวเกินสามสิบวันได้ค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินหมื่นนึง

ถ้าเจ็บสาหัสเกินสามสิบวันหรือเจ็บป่วยเรื้อรังสูญเสียอวัยวะสูญเสียการมองเห็นการได้ยิน
ได้ค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินสองหมื่นโอ้โห
ได้เงินทดแทนแค่หมื่นเดียวนะคะ
พี่มาสกับพี่บาสถึงบอกว่าควรจะปรับปรุงเรื่องของกฎระเบียบการช่วยเหลือกันหน่อยไหม
แล้วถ้าหนักกว่านั้นล่ะคะพี่อุ๋ย ถ้าไม่ใช่แค่บาดเจ็บไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ ครับ
นะคะกรณีการเสียชีวิตจากการแข่งขันโดยตรง
สิทธิ์ได้รับค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ทดแทนก็หนึ่งแสนถ้าประสบอุบัติเหตุเนื่องจากการแข่งขัน
มีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น ได้เงินทดแทน
มันอาจจะแบบมันพอเพียงพอหรือเปล่า
คือพรบที่ออกมาเมื่อกี้นี้เนี่ย

คู่ชกไม่มีความผิดทางอาญานะครับ

เนื่องจากเป็นความสมัครใจในการขึ้นชกแข่งขันกัน
และคู่ชกไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายร่างกาย

แพ่งคือค่าเสียหายเยียวยาต่าง
คนเจ็บไม่สามารถเรียกร้องเอาจากคู่ชกหรือว่าทางค่ายมวยได้
เนื่องจากเป็นการสมัครใจ
ยกเว้นว่าผู้จัดหรือว่าโปรโมเตอร์มวย
ไม่จัดเตรียมเอาไว้ให้พร้อมอย่างเช่นไม่มีแพทย์สนาม
ช่วยเหลือไม่ทันส่งไม่ทันดูแลไม่ดีแล้วนักมวยเขาเสียชีวิต
อันนี้ถือว่ามีความผิดอาจจะถูกฟ้องร้องได้
กรณีอย่างนี้นักมวยจะไปเรียกร้องเอากับโปรโมเตอร์ก็ไม่ได้
จะไปเรียกร้องเอากับค่ายมวยก็ไม่ได้นะครับ
เนื่องจากเป็นการสมัครใจที่จะเข้าเล่นกีฬานี้เองนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ กฎหมายทางแพ่งก็เอาผิดไม่ได้

คราวนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่ามนุษยธรรมของโปรโมเตอร์มวย

ว่าจะดูแล ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างไร
จะดูแลญาติของผู้เสียชีวิตอย่างไรนะครับ
คือคนในแวดวงมวยที่ผมได้พูดคุยด้วย
เขาบอกว่าเขาอยากให้มีการปรับปรุงเรื่องพวกนี้สักทีหนึ่ง
เรื่องของการชดเชยเยียวยาการดูแลจะเจ็บจะตายสาหัส
หรือว่าเสียชีวิตหรือเรื่องการทำประกันชีวิตประกันภัยให้กับนักมวย
เขาบอกเขาอยากให้ปรับปรุงโดยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีคนเจ็บคนตาย
เหมือนกรณีอย่างปานเพชรที่โคม่าอยู่แล้วถึงค่อยมาคุยกันนะ
เราก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันเลยก็แล้วกัน
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทุกท่าน